จากอาหารอร่อยมาดูอาชีพเสริมกันบ้าง
สร้างงานสร้างรายได้ค่ะคุณผู้ชม ช่วงที่ฝนตก ครับ
เอาจริงดิฉันไม่ชอบหน้าฝนแต่ชาวบ้านเขาชอบเพราะอะไร
นี่ค่ะเตรียมอุปกรณ์ไปจับกบจับเขียดกันแล้ว

ใช่เราพาไปที่แถวอ่างเก็บน้ำห้วยเตย
ที่ท่าพระอำเภอเมืองที่ขอนแก่นนะคะ
พอฝนตกมาเนี่ยกบเขียดพวกนี้เขาจะมาเล่นน้ำไง

เขาเอาไม้ไผ่สักสองเมตรมาเป็นด้าม

คือเสียบเข้าไปกับขวดน้ำอารมณ์ที่เจาะรูตรงกลาง
แล้วปลายขวดพลาสติกอีกใบหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็จะเอามาเสียบตรงกลางอีกด้านหนึ่ง
แต่พอดูคุณผู้ชมจะรู้ว่ามันทำยังไง
แล้ววิธีการเขาบอกว่าเวลามีไฟฉายส่องกบส่องเขียดเนี่ย
พอไฟมันส่องกระทบไปที่ตากบตาเขียด
เหมือนกับโดนสะกดกบเขียดมันจะนิ่งอยู่กับที่แบบนั้นนะคะ
คนจับเขาก็จะเอาอุปกรณ์นี้ไปครอบ
พอครอบก็จะเขย่าไปเขย่ามาให้กบเขียดกระโดดเข้ามาในขวด
ทีนี้ก็จะได้กบเขียดที่จับมาแล้วล่ะค่ะ
เขาออกล่ากันเนี่ยนะคะตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งถึงสามทุ่มช่วงเย็นเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะได้กบได้เขียดประมาณคนละโลค่ะ
ถ้าเกิดว่าวันไหนฝนตกก็จะมีกบเขียดออกมาเยอะหน่อย
แล้วกิโลนึงที่เขาขายอะนะถ้าเป็นเขียดอยู่ที่โลละร้อย
ถ้าเป็นกบจะแพงหน่อยค่ะโลละร้อยยี่สิบ
ชาวบ้านบอกว่าจับได้เท่าไหร่เนี่ยนะยังไม่พอต่อความต้องการเลย
เพราะว่าเนื้อกบเนื้อเขียดมันเป็นอาหารประจำถิ่นแล้วขึ้นชื่อ
คุณเคยกินไหมปิ้งเขียดอ่อมเขียดหมกเขียดผัดเขียดอย่างนี้
เขาบอกว่าเนื้อบางคนเอามาทอดกระเทียม

ใช่เวลากินกบทอดกระเทียมนะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านนะคะ
นี่ฮะก็เป็นอาชีพสำหรับชาวบ้านในช่วงนี้นะฮะฝนตกนะฮะ